เอามาดูร้านนี้บ้างดีกว่า อันนี้อย่าเรียกร้านเลยเรียกเป็นปั๊มดีกว่า
ขายน้ำมันก็ต้องเรียกปั๊ม ปั๊มนี้เปิดใหม่ที่ระยองค่ะโอ้โห ครับผม
วันแรกที่เปิดคนแน่นปั๊มเลยคุณผู้ชมค่ะเรียก ว่ารอต่อคิวที่จะเติมน้ำมันเลยนะคะ ฮะ
คุณผู้ชมปั๊มนี้นะคะเจ้าของปั๊มน้ำมันเนี่ยนี่ดูดู
อันนี้รถรถมาต่อคิวจะเติมน้ำมัน นี่คือรถที่จะมาต่อคิวเติมน้ำมัน
ทำไมพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นหรือไงที่ระยองหรือ ยังไงไม่ เลยค่ะ อันเนี้ย
ได้มากกว่าน้ำมันขึ้นอีกนะคะเพราะว่าสมมุติว่าเติมสองร้อย
เขาจะแถมให้ฟรีอีกสองร้อย นี่คือโปรโมชั่นเปิดปั๊มวันแรก ฮะ
เติมสองร้อยแถมให้อีกสองร้อยกินข้าวฟรีกินน้ำฟรี
โอ้โหโปรโมชั่นเปิดปั๊มเขาแบบทำให้เราแบบอยากจะขับรถไประยองเดี๋ยวนี้เลย
แต่ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าโปรโมชั่นอันนี้จะให้สำหรับ ห้าสิบ คิวแรก
หรือว่าถ้าเราไปเนี่ยเขาก็จะถ้าไม่ทันนะเขาก็จะลดราคาน้ำมันทุกชนิดลิตรละหนึ่งบาท
ลิ้นระบาด เออตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็น โอ้โห
ลดลดยิ่งกว่าเวลาน้ำมันลดอีกอะ ลิตรละหนึ่งบาทนะคะใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นตั้งแต่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมค่ะ
ปั๊มน้ำมันคาวเทคสาขาถนนสุขุมวิทที่แกลงจังหวัดระยองนะคะ
ตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง เปิดบริการวันแรกเนี่ยค่ะ
รถเนี่ยจอดรอคิวกันแป๊บเดียวครบห้าสิบคัน
จะรับโปรโมชั่นเติม สองร้อย ฟรี สองร้อย นะคะ แล้วก็ปรับลดราคาลิตรละ หนึ่ง บาท
เด็กปั๊มวันนี้เหนื่อยเลย นะคะคุณดวงใจวงไทยค่ะนี่ค่ะ ฮะ
เจ้าของปั๊มบอกฉลองเปิดปั๊มใหม่ค่ะก็ทำบุญเลี้ยงพระ
อาหารผู้ใช้บริการและคนที่มาเติมน้ำมันนะคะ
ทานฟรีได้เลยจะเลี้ยงสองวันนะคะ
ส่วนโปรโมชั่นก็ขอเชิญชวนมาเติมได้ตามเวลาที่กำหนดนะคะ
เติมน้ำมันนะคะแล้วก็ชิมอาหารอร่อยที่ทางปั๊มจัดเตรียมไว้บริการ

เออ สองวันซ้อนค่ะ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ ค่ะ ไปเปิดปั๊มใหม่นะ
เปิดปั๊มใหม่ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เต็มหมดแล้วใช่ไหม
จะเต็มค่ะ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันค่ะยังมีพรุ่งนี้อีกใช่ไหมคะ
ยี่สิบเก้า สามสิบ ค่ะ ไม่เหลือค่ะ ห้าสิบ คันแป๊บเดียว
อิ่มอิ่มจังแล้ว ก็นะฮะ น้ำมันถูกด้วย โอ้โห โอ้โห นะ ใช่ นะคะ
คุณโอภาสเป็นคนที่เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับโปรโมชั่นเติม สองร้อย
ฟรีสองร้อยมาเป็นคิวแรกเลยค่ะมาตั้งแต่หกโมงเช้า
ก็ขอบคุณเจ้าของนะคะที่จัดโปรแบบนี้ในช่วงน้ำมันแพง
แถมยังเลี้ยงอาหารด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ปั๊มนี้ก็เลยคึกคักนะคะ
รถเนี่ยแน่นเลยค่ะแล้วทุกคนก็ดีใจกับความใจป้ำของเจ้าของปั๊มค่ะ
อ่านี่โปรโมชั่นแบบนี้ทุกคนก็ จำได้แน่นอนนะคะแหมว่าปั๊มนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ครับ